คุณผู้ชมครับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ก็เตรียมที่จะเปิดฤดูการใหม่แล้ว
โดยในปีนี้นะครับคู่เปิดสนามน่าสนใจมาก
ครับ การแถลงข่าวการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า นะครับ
โดยมีนายธนศักดิ์สุระประเสริฐอุปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กร
มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มาพร้อมด้วยกับ
นายอดีศักดิ์เบนจัดสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด
รวมทั้งสิบสี่สโมสรที่เข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ
ปีนี้เนี่ยก็นำถ้วยรางวัลชนะเลิศแบบใหม่นะครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการจารึกการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกที่มีการจัดการแข่งขันครบรอบ สิบสอง ปี
ซึ่งในฤดูการสองพันสิบเก้าก็มีสิบสี่ทีมเข้าร่วมนะครับก็ประกอบไปด้วยการท่าเรือแชมป์เก่า
กรมทางหลวงมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตบางกอกซิตี้ราชนาวีศรีสะเกดฟุตซอลคลับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสองทีมน้องใหม่อย่างนนทบุรีฟุตซอลคลับและธรรมศาสตร์ยังบลัดครับ
บิ๊กปอมนะครับกล่าวว่าการแข่งขันในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ สิบสอง
ปีของฟุตซอลไทยลีกแต่ละทีมก็มีการเตรียมพร้อมที่ดีและเข้มข้นมาก
ส่วนมิติใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือปีนี้จะมีการจัดการแข่งขันระดับเยาวชนให้มากขึ้นครับ
หลายๆเรื่องราวที่เรามานำเสนอนะครับโดยเฉพาะจริงๆในการสนับสนุนทีม นะครับในปีนี้เพิ่มเป็น หกแสน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็ได้คุยกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับ งบประมาณที่ช่วยเหลือโดยปกตินี้ช่วยเหลือเพียงเฉพาะเรื่องเงินรางวัลเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง
ที่แล้วเนี่ยได้ทีมละสี่แสนบาทนะครับ